เป็นเพื่อนกันมันต้องช่วยกัน
นะถึงแม้ว่าจะดูแล้ว

มันช้าไปนิดแต่ยังไงเขาก็ช่วยกันนะ

เอา

แป๊ก ถ้าถ้าที่
สามเนี่ยถ้าแป๊กที่สามจะมีคำนำหน้า

เราได้ปุ๊บปุ๋งลงไปในหนองน้ำแน่
แน่เลย แป้งหล่อมากเลย
แป๊กกำลังหล่อแป๊กบอกว่ามุมนี้เรากำลังได้เลยเพื่อน
ทำไมนายให้เรามาขยับเดี๋ยวเราไม่เข้ามุมไม่เข้าด้าน
เพราะบางคนเอาจริงสวยหล่ออยู่ด้านเดียว
ใช่เขาจะมีมุมที่เขามั่นใจ

มันจะมีมุมซ้ายหรือมุมขวาที่เขาพอดีแล้ว

ก็เห็นใจแป๊กนะที่แป๊กหล่อแล้ว

เพื่อนนี่ลื่นแล้วค่ะแต่ร่วงอยู่แล้ว
แป๊กไม่ต้องยืนแอคนะช่วยเพื่อนก่อน

ไม่เคยไม่เคยส่วนใหญ่ที่ฉันจะเรียกเขา
ช่วยหน่อยไม่ไหวแล้ว
งั้นก็ดูดีช่างภาพน่าจะเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์น่าจะบอกอะไรได้ช่วยอะไรกันได้ทันนะคะ